ส่วนคดีการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูล

วันนี้ค่ะตำรวจสอนอทุ่งสองห้อง
ลงพื้นที่ไปพร้อมกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะคะ
ไปอีกครั้งค่ะเพื่อเก็บรายละเอียดประกอบสำนวนเพิ่มเติม
ขณะที่ทีมแพทย์กู้ชีพทั้งสามคนวันนี้เอง
ก็เข้าชี้จุดที่เข้าช่วยเหลือ
พบว่าทั้งสามคนก็ยังคงมีความสับสนนะคะ

ทีมแพทย์กู้ชีพโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
เข้าไปที่ห้องควบคุมผู้ต้องหา

เป็นห้องที่ทีมแพทย์กู้ชีพเข้าไปช่วยเหลือ
นายธวัชชัยอนุกูลอดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา
ที่เสียชีวิตระหว่างถูกควบคุมตัวนะคะ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องบอกว่า
จากการที่ให้ทีมแพทย์กู้ชีพทั้งสามคนแยกกันชี้จุด
พบว่าก็ยังคงมีความคลาดเคลื่อน
จึงพาทั้งสามคนค่ะไปสอบปากคำ
ที่สถานีตำรวจเพิ่มเติมอีกครั้ง
ฟังเสียงผู้กำกับ สน ทุ่งสองห้องค่ะ ชนที่รับติดตั้งวงจร อันนี้ไม่ยังไม่อยากเปิดเผยเพราะเดี๋ยวต้องไปสอบเขาเพิ่มเติมเลยนะฮะหลังจากที่สามท่านเนี่ยชี้แล้วเราก็ต้องสอบเพิ่มเติมว่าวันนี้ได้ผลการชี้ยืนยันว่านำตัวผู้ผู้ป่วยคือคุณธวัชชัยไปจากห้องไหนอย่างไร ไม่สามารถเปิดเผยได้ครับผลตรงนี้นะครับต้องขออนุญาต

ตำรวจสนทุ่งสองห้องก็นำทีมตำรวจพิสูจน์หลักฐานค่ะ
เข้าร่วมตรวจสอบห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาอีกครั้ง
เป็นการตรวจสอบจุดติดตั้งกล้องวงจรปิดบริเวณชั้นหกที่มีทั้งหมดสิบสองตัว
แบ่งเป็นพื้นที่ห้องควบคุม แปด ตัว แล้วก็บริเวณทางเข้าด้านหน้าอีก สี่ ตัวค่ะ

แล้วก็แผนผังของบริษัทผู้ติดตั้งรายใหม่ที่มารับช่วงต่อ
ว่ามีการติดตั้งตรงจุดใดบ้างเพื่อความชัดเจน
โดยพบว่าตรงตามแผนผังที่กำหนดไว้
แต่จากการตรวจสอบห้องควบคุมระบบกล้องวงจรปิด
พบว่ามีปัญหาเรื่องของการบันทึกภาพในวันเกิดเหตุ
ส่วนในวันจันทร์ที่ สิบ ตุลาคมนี้ค่ะก็จะมีการเรียกพันตำรวจโทนิติสำริดเดชขจร
หลังจากที่เลื่อนให้ปากคำในช่วงเช้าที่ผ่านมา